ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวดาบตำรวจของสอนอธรรมศาลาที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านที่เป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะจนเสียชีวิตนะครับ
โดยสาเหตุนั้นมาจากเรื่องของท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนั้นเสียงดัง

นี่คือคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อวาน
หลังดาบตำรวจสิริมงคลทองสุข ผู้บังคับหมู่งานจราจรสนธรรมศาลา
ปรีเข้ามาที่บ้านของเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ติดกัน
ก่อนจะใช้ปืนยิงจำนวนหลายต่อหลายนัด
ท่ามกลางเสียงร้องของคนที่อยู่ภายใน
ขณะที่คนอื่นที่เห็นอยู่ในคลิป
ต่างพยายามหนีตายกันอย่างอลละมาน
สุดท้ายจึงพบว่านายเกลียงศักดิ์สอนทอง
คนงานที่ส่งหมูกระทะเสียชีวิตคาที่

ตำรวจสิริมงคล พร้อมบอกว่ารถของผู้ตายเสียงดังให้ไปเปลี่ยนท่อมาใหม่
กระทั่งช่วงกลางดึกทั้งสองคนจึงพบหน้ากันอีก
ตัวของดาบตำรวจจึงไล่ให้ไปเปลี่ยนท่อใหม่อีกครั้ง
ก่อนที่ทั้งสองคนจะมีปากเสียงกัน
ควักปืนประจำกายออกมายิงใส่ผู้ตายทันที
ก่อนที่ผู้ตายจะกระเสือกกระสนคานเข้ามาในบ้าน
แต่ดาบตำรวจคนนี้ยังไม่หยุดความโหดเยี่ยม
ตามเข้ามายิงผู้ตายซ้ำถึงข้างในบ้านจนถึงแก่ความตาย
โดยเจ้าของร้านหมูกระทะยืนยัน ว่าทั้งสองคนไม่เคยรู้จักหรือพูดคุยกัน นำซ้ำยังไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้
ด้วย ตอนที่อยู่บนระเบียงอะ เขา เขาไม่รู้ว่าเขาโมโหอะเขาบอกให้ผมเปลี่ยนให้ลูกน้องเปลี่ยนท่อ

ผมก็ไม่รู้ว่าลูกน้องจะเปลี่ยนเมื่อไหร่

เหตุการณ์นี้ทั้งสองฝ่ายถือเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
และไม่เคยมีปัญหาหรือมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
แต่จากข้อมูลพบว่าขณะเกิดเหตุ
ดาบตำรวจสิริมงคลมีลักษณะเหมือนคนมึนเมา
ไม่ยอมฟังเสียงห้ามปรามหรือร้องขอแม้กระทั่งชีวิต
แต่จากข้อมูลของผู้กำกับการสอนอธรรมศาลา
ซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ยืนยันว่าดาบตำรวจสิริมงคลเป็นคนดีมีความรับผิดชอบ
แต่หลังเกิดเหตุได้ขอสารออกหมายจับแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยเมียของดาบตำรวจปืนดุบอกว่าเจ้าตัวทิ้งเพียงโทรศัพท์ไว้
เอาเพียงปืนและเงินสดสองร้อยบาทติดตัวไป
พร้อมสั่งให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน